คุณผู้ชมคะมาถึงเหตุการณ์ที่เราอยากเตือนภัยสาวๆกันหน่อย
บางทีพอเข้าห้องพักแล้วต้องปิดประตูให้สนิทต้องล็อกกรอน
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออย่างกรณีนี้เนี่ยนะคะ
พยาบาลสาวก็เข้าไปในห้องพักก็กำลังที่จะนอนหลับอยู่เลย
มีผู้ชายบุกเข้ามาหวังจะขืนใจค่ะ
เล่าว่าเมื่อคืนคนร้ายปีนเข้าห้องมาทำร้ายร่างกาย
นี่เป็นประสบการณ์การโดนบุกรุกโดนทำร้ายและหมายจะข่มขืนครั้งแรกในชีวิต
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ในคืนวันพ่อช่วงตี๓

แต่พอเธอลืมตาขึ้นมาขยับตัวแล้ว
ก็ปรากฏว่าเจอคนร้าย
จับตัวเธอกดลงบนเตียง

มีการต่อสู้กันกับคนร้าย
แล้วคนร้ายเขาเอาผ้าขนหนูมาอุดปากอุดจมูกเธอ
ตอนนั้นเธอก็อาศัยจังหวะนั้นนะคะกัดเข้าไปที่นิ้วคนร้าย
ก็คิดว่ากัดไปแรงพอสมควรนะคนร้ายน่าจะเป็นแผลเลยแหละ
หลังจากนั้นเธอก็ดิ้นแล้วก็หล่นลงไปข้างเตียงค่ะ
ทีนี้คนร้ายยังไม่หยุดนะคุณจับศีรษะพยาบาลสาวคนนี้โขกกับพื้น
แต่เธอบอกว่าโชคดีมากคือผ้านวมมันก็หล่นมากองอยู่ที่พื้นเหมือนกัน
เหมือนกับมีผ้านวมรองอยู่เธอก็เลยไม่เป็นอะไรมาก
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายก็เห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะว่าตัวเธอเนี่ยสู้
คนร้ายก็เลยหนีออกไปทางช่องระบายอากาศที่อยู่ในห้องน้ำค่ะ
ซึ่งตอนนี้เธอบอกว่าเธอกลัวมากเลยเพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้
แล้วบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอจะไม่ปล่อยผ่าน
การจับตัวคนร้ายเป็นเรื่องหนึ่งที่เธอจะต้องพยายามประสาน
แล้วก็ติดต่อกับตำรวจอย่างเร่งด่วนเพราะว่าตอนนี้เธอถูกทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วเธอก็บอกว่ามาตรการต่างๆในการป้องกันเนี่ยควรจะมีมากขึ้น
ส่วนทางผู้หญิงเองอันนี้เธอพูดในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะ
บอกว่าต้องแกร่งทั้งกายแกร่งทั้งใจจริงๆเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อย่าไปอายอย่าไปกลัวต้องกล้าที่จะแสดงตัว
แล้วก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับคนอื่นว่าเนี่ยเราสู้
เพื่อไม่ให้คนอื่นที่คิดร้ายเนี่ย เขาจะคิดว่าเราอ่อนแอ ครับ อ่า
ต้องกล้าออกมาแสดงตัวต้องกล้าออกมาแจ้งความนะครับ